ครับการทำกระเป๋าแฟชั่นออกมาขายให้ถูกใจคนซื้อไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วก็อยู่ได้มาจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
เขาทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เพราะฉะนั้นเราก็หนึ่งก็คือเราเลือกสีดำนะครับ
สีดำเพราะว่าใครๆก็ใช้สีดำทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็เราต้องการอีกหนึ่งสีที่มันดึงดูด
จากการไป survey ตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็พบว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่น่าสนใจ
และไม่มีกระเป๋าแบรนด์ไหนในประเทศไทยที่ตอนนั้น ทำสีแดงเยอะๆนะครับ
เราก็เลยเลือกสีแดงมาอีกหนึ่งสี
อันนี้เป็นการทดสอบผู้บริโภคครับ
ปัจจุบันฮัสกี้มีฐานลูกค้ากว้างขึ้นกว่าเดิม
เริ่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี
พร้อมกับเพิ่มสัดส่วนของกลุ่มลูกค้าผู้ชาย
และมีสินค้ายูนิเซ็กด้วย
แม้ว่าจะอยู่ในตลาดธุรกิจกลุ่มแฟชั่นมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
แต่ผู้บริหารฮัสกี้ยอมรับว่า
ยังคงต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวนำคู่แข่งอยู่เสมอ
ดังนั้นในหนึ่งปีกระเป๋าจากแบรนด์ฮัสกี้
จะออกสู่ตลาดเฉลี่ย สี่ถึงห้า คอลเลคชั่น
เป็นไปตามกลไกของสินค้าแฟชั่นค่ะ
หรือถ้าช่วงไหนมีการแข่งขันหนักมาก
ก็จะออกคอลเลคชั่นใหม่ถึง แปด คอลเลคชั่น

การสร้างแบรนด์เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญ
ฮัสกี้ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
ปัจจุบันมีลูกค้าสมาชิกถึง หนึ่งแสนราย

และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลูกค้ายังคงเลือกกระเป๋าแบรนด์ฮัสกี้
ก็คือการทำแบรนด์ให้มีคุณค่า
ด้วยการรักษาคุณภาพสินค้าที่เลือกใช้ของดี
มีมาตรฐานการผลิตและบริการหลังการขาย
การรักษาคุณภาพของสินค้าครับ
เพราะการรักษาคุณภาพของสินค้าเนี่ยมันจะยั่งยืน ตลอดไป
เรื่องที่สองคือความรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็บริการหลังการขาย นะครับ

ถ้าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สินค้า
เรายินดีจัดการซ่อมให้เรายินดีจัดการส่งคืนให้นะครับ
ขึ้นอยู่กับเคสแต่ละเคสนั้นว่าเกิดจากฝ่ายผลิตของเราหรือเปล่า
ถ้าเกิดจากการผลิตเรายินดีซ่อมให้ฟรี
แต่ถ้าเกิดจากการใช้งานเราก็ซ่อมให้แต่ก็มีค่าใช้จ่าย
นี่ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าประทับใจ นะครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อที่สามคือ
ที่ประสานทางทางทางทางกรุงเทพเนี่ย
ร่วมสนับสนุนกรมกรมส่งเสริมการค้าต่างประเทศ นะครับ
เพราะเราเข้าใจว่าเนี่ยรอบๆเพื่อนบ้านเราทั้งหมดเนี่ย ชอบสินค้าไทย

ธนาคารกรุงเทพให้การ support เราหลายเรื่องครับ
ในเรื่องของสินเชื่อ ในเรื่องของการ support ในการขยายธุรกิจนี่นะฮะ
แล้วก็เรื่องของอำนวยความสะดวกในเรื่องของตอนนี้เราก็ใช้เครื่องรูดบัตรของธนาคารกรุงเทพอยู่นะครับ
ยังปรับตัวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค

ที่ยังคงอยู่ในตลาดสินค้าแฟชั่นได้ค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน